เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะสามสิบพฤษภาคม
วันนี้เป็นวันไหว้บ๊ะจ่างของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ

ที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในอำเภอควรเนียงจังหวัดสงขลามากเลย
เขาบอกว่ารายได้ตกวันละเป็นหมื่นบาทเลย
เนื่องจากว่าช่วงนี้ทำขนมส่งขายไปยังต่างประเทศด้วย
มาเลเซียสิงคโปร์นะคะติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวของเรา

คุณผู้ชมคะที่ฝนถืออยู่ตอนนี้นะคะเขาเรียกว่าขนมซังค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะ ชาวบ้านที่อำเภอคูเนียงจังหวัดสงขลา
ได้หันมาทำขนมซังเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าวันที่ สามสิบ
พฤษภาคมนี้นะคะจะเป็นเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างของคนจีน
ขนมสังที่ทำโดยชาวบ้านที่นี่จะส่งออกขายไปยังประเทศมาเลเซีย
แล้วก็สิงคโปร์เลยทีเดียวค่ะ ทันทีที่รู้ว่าชาวบ้านที่บ้านคลองคล้า
ตำบลบางเหลียง อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา
เร่งทำขนมซังกันทั้งวันทั้งคืน เพื่อส่งขายไปที่มาเลเซียและสิงคโปร์
ก็ได้ติดต่อหาคุณประจวบยางทอง หรือว่าคุณยายแซมทันที เพื่อมาหาคำตอบว่า
ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นแหล่งผลิตขนมซังเพื่อส่งออก ยายแซมเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาว่า
ที่บ้านคลองคล้าทำขนมซังมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่จำความได้คุณแม่ของคุณยายก็ทำมาแล้ว
สำหรับคุณยายเองทำมา ห้าสิบ ปี ซึ่งทำเกือบทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็จะไปขายที่อำเภอหาดใหญ่ บริเวณที่มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน
เนื่องจากเป็นที่นิยมของชาวจีนที่จะซื้อก่อนเดินทางกลับประเทศ
แต่สำหรับช่วงนี้ของทุกปีจะมีการสั่งขนมซังจำนวนมาก
ซึ่งคุณยายแซมบอกว่าเป็นช่วงเทศกาล
คนใต้จะเรียกเทศกาลนี้ว่า จีนกินซัง หรือเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างนั่นเองค่ะ
ตำนุ่มสั่งได้เนียน ห้าสิบปีได้อะ ทำต่อมาจากคนแก่ทำมาก่อนนะ ช่วงนี้ทำเทศกาลลงไปสิงคโปร์มาเล
ตำเยอะๆเลยฮะตำตำตรงอะ ตำกันเป็นสักครึ่งเดือนได้
ซึ่งวิธีการทำคุณยายบอกว่าเริ่มจากการซาวข้าวเหนียวกับน้ำดัง
เพื่อให้ได้สีเหลืองๆแบบนี้ จากนั้นก็นำมาห่อด้วยใบไผ่
ซึ่งจะต้องซ้อนกันสองใบ เพราะหากห่อใบเดียว
ใบไผ่อาจจะแตกเนื้อข้าวเหนียวจะออกมาข้างนอก
ที่มัดเป็นช่อช่อละสิบลูก หลังจากนั้นก็นำไปต้ม
เมื่อใส่ขนมซังเต็มแล้วก็จะใส่ผงโซดาจืดล
ไปเพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับขนมซังอีกนิดหน่อย และเติมน้ำให้มิดขนม
จากนั้นก็ปิดปากหม้อให้สนิท รอประมาณ สี่ ชั่วโมง ขนมซังก็จะสุก
เมื่อสุกแล้วก็นำขึ้นมาจากหม้อตั้งไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็แขวนไว้เพื่อให้ขนมแห้ง
จึงจะสามารถนำออกขาย หรือส่งออกไปยังพ่อค้าคนกลาง เพื่อส่งขายไปยังประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ต่อไป
ดูคุณยายแซมห่อขนมซังดูง่ายมากค่ะคุณผู้ชม พอลองทำดูเท่านั้นแหละ
ทำไม่ได้เลย มันยากมาก ห่อยังไง ม้วนไปทางไหน มัดอีก มั่วไปหมดเลยค่ะ
แต่ถึงจะสอนยากสอนเย็นขนาดนี้นะคะ แต่คุณยายแซมก็ยังยิ้มได้ค่ะ
ก็เพราะว่าทุกวันนี้มีรายได้หลักหมื่นต่อวันเลยทีเดียว
แต่ว่าตั้งตุ้นน่ะกำไรนะไม่ใช่ตาแต่กำไรอะ
บ้านครองคระอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลายังคงอนุรักษ์การทำขนมซังไว้
เพื่อเป็นรายได้และอาชีพเสริมให้กับหลายครอบครัว
โดยเฉพาะในช่วงวันไหว้บ้าจ่างของคนจีนแบบนี้
เป็นช่วงที่หลายครอบครัวยิ้มได้
เพราะว่ามีรายได้จากการทำขนมซังจำนวนมาก
ซึ่งหากมีการส่งเสริมให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้
เพื่อให้เยาวชนรวมทั้งประชาชนทั่วไป
ได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาวิธีการทำขนมซังอย่างจริงจัง
เชื่อว่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่ง
ที่จะช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญา
ในการทำขนมซังให้คงอยู่ต่อไปค่ะ